แสบยังไงอายุสักประมาณ สามสิบถึงสามสิบห้า ปีเห็นจะได้นะคะ
ไปที่วัดแห่งหนึ่งตะโกนบอกหลวงตา
เดี๋ยวจะเข้าไปฉีดพ่นยาฆ่าเชื้อโควิดนะ

เพราะคิดว่าทางโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลเนี่ย

ปรากฏว่าพอเข้าไปในกุฏิได้เท่านั้นแหละค่ะ

แสบไหมล่ะแสบนี่ค่ะสุดท้ายแล้วตำรวจนะคะ
ต้องลงพื้นที่ไปสอบปากคำหลวงตาผู้เสียหายท่านนี้ค่ะ
หลวงตาทอนหลวงตาทอนอายุแปดสิบสี่ปีเองนะคะ
ท่านเล่าบอกว่าตรงนี้ก็คือวัดศรีสุขาพิบาล
หรือวัดบ้านโกยตำบลหนองนาคำอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีนี่
หลวงตาพาไปดูในกุฏิเลยนะคะหลวงตาเล่าบอกว่า
คนร้ายเป็นผู้หญิงอายุสักประมาณ สามสิบถึงสามสิบห้า ปี
ขี่รถจักรยานยนต์มามาจอดห่างจากกุฏิไปพอสมควรนะ

ได้รับคำสั่งจากโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลหนองนาคำ

ทีนี้หลวงตาแกก็เลยถามกลับไปบอกว่า
อ้าวทำไมมาคนเดียวอะไม่มีเจ้าหน้าที่อสมมาด้วยเหรอ
คนร้ายตอบกลับบอกว่าอ๋อเป็นภารกิจเร่งด่วน นั่น
เร่งด่วนจ้ะจะขโมยเงินเร่งด่วนจะขโมยเงิน
หลวงตาหลวงตาท่านก็ซื่อแล้วก็หลวงตาท่านก็เชื่อนะคะ
ก็เลยอนุญาตให้เข้ามาภายในกุฏิ
แต่คนร้ายค่ะคนร้ายรู้ทันว่าด้านหน้ากุฏิ
กล้องวงจรปิดก็เลยอ้อมไปด้านหลังนะคะ
ไปด้านหลังแล้วก็เข้ามาภายในกุฏิ
ขณะที่มีการพ่นยาคนร้าย
บอกให้หลวงตารออยู่ด้านข้างนอก
หลวงตาอย่าเข้ามานะเดี๋ยวพ่นยาอยู่
ใช่รอข้างนอกสักประมาณสามสิบนาที

แล้วให้หลวงตาเนี่ยเขียนชื่อที่อยู่ของตัวเอง
วัดที่จำพรรษาเขียนทำไมอะ
จากนั้นคนร้ายใช้เวลาไม่นานในการก่อเหตุ

แล้วก็เดินออกมาบอกหลวงตาบอกว่าอ๋อ

ยาฆ่าเชื้อที่จะใช้พ่นมันหมด

คราวนี้หลวงตาบอกว่ารู้สึกเอกใจแล้ว
พอเข้าไปตรวจสอบก็พบว่าอ้าว
เงินที่ญาติโยมมาถวายเนี่ยหายไป หกพัน บาท ครับ

ไปติดปิดกล้องวงจรปิดไว้ ไม่ให้เห็นไง

ถ้าเกิดว่ากล้องจับไม่ได้นะคะหลวงตา

เป็นผู้หญิงผิวขาวผมสั้น
อายุอนามสักประมาณ สามสิบถึงสามสิบห้า ปี
กางเกงยีนขี่รถจักรยานยนต์สีแดงมาคนเดียว
ทีนี้ตำรวจบอกว่าคนร้ายน่าจะเป็นคนระแวกนั้นแหละ

ตำรวจบอกว่าคือถ้าเกิดว่าเป็นคนต่างพื้นที่
แล้วถ้าเกิดว่าเป็นคนที่ไม่คุ้นชินกับวัด

แต่ผู้หญิงคนนี้มามาที่วัดหมาไม่เห่า
หมาที่หลวงตาเลี้ยงไว้ไม่เห่าเลยนะคะ
ก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นคนในพื้นที่นะคะ

มันไม่ใช่เกิดขึ้นที่วัดตรงนี้วัดเดียวนะคะ

ที่วัดคำเจริญมงคลที่บ้านดุงอุดรธานี
แต่ที่วัดนั้นคนร้ายเป็นผู้ชาย

ใช่ค่ะพฤติกรรมลักษณะการก่อเหตุคล้ายกันเลยนะคะ
ข้ออ้างคือมาฉีดพ่นยา
ป้องกันฆ่าเชื้อโควิดต่างก็ว่ากันไป
แล้วสุดท้ายเข้ามาในกุฏิมาขโมยเงินเลย

เขารู้มุมของกล้องวงจรปิด